โอ้โหคุณผู้ชมดูสิ
เอาจริงนะเพื่อนบ้านฝั่งผู้หญิงก็เถียงสู้ตายเหมือนกัน

แมวของเขามาตายอยู่ข้างบ้านของพี่ผู้หญิงคนนี้

แต่ถือปืนมาขู่มันไม่ได้นะ

หนูยังไปตักบาตรทำบุญอยู่เลยป้าเออ เอาสิเอา

ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนี่อยู่ๆจะมา เออแล้วอยู่ๆมากล่าวหาแล้วได้ยังไง
ตักบาททำบุญทุกวันเลย

เอาเลยเจอเลยเมื่อกี้ต้องมีพวก

ใช่ค่ะฝั่งผู้หญิงเนี่ยคือแม่หมู
แม่หมูก็ใจเด็ดเถียงสู้ตายเหมือนกันค่ะ

เขาเอาพวกมาสี่คนมาด่ามาข่มขู่ถึงบ้านแม่หมู
รอบนี้ถือปืนมาเลยมันเกินไป
นักข่าวของเราก็เลยยกหูโทรไปหาแม่หมูค่ะ
แม่หมูเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าจริงได้ยินผู้ชายคนนี้
โวยวายตั้งแต่เช้าแล้วว่ามีคนวางยาเบื่อแมวเขา
แล้วแม่หมูยืนยันว่าแม่หมูว่าไม่ได้ฆ่า
ปกติเป็นคนรักสัตว์แต่พอเจอเหตุการณ์แบบนี้
ก็ไปแจ้งความที่สพเมืองกาญจนบุรีแล้วนะคะ
ตำรวจมาค้นบ้านผู้ชายแล้วด้วยไม่เจอปืนนะ
แล้วฝั่งนั้นเขาบอกตำรวจว่าเดี๋ยวจะไปเจอตำรวจเอง
ทีนี้เราก็เลยถามแม่หมูทำไมแม่หมูใจเด็ดจังอะ

เดี๋ยวดูนะแม่หมูจะตอบว่ายังไงค่ะ
ปกติมันมีแมวอะมันจนจะเบื่อมาแล้ว
มันมาตายมันมาอะไรอย่างเงี้ยลูกหนูก็ยังเอาไปฝังอยู่เลยนะ
หนูก็ไม่รู้ว่าแมวใครหรอกแต่วันนี้หนูก็ไม่รู้ว่าแมวเขาตายหรอก

คือตื่นเช้ามาแล้วแบบเขามาด่าเราอย่างเงี้ยค่ะว่าเราเบื่ออะไรเงี้ยเราจ
จริงอะพี่หนูเป็นคนรักสัตว์รักหมารักแมวมาก
แล้วคือแบบหนูจะไปเบื่อทำไมอะแล้วหมาแมวแถวนี้มันเยอะ

แล้วเขามาโทษหนูหนูก็บอกว่าเขาไม่มีหลักฐานอะไรเลยอะ
นี่คือมันสุดแล้วไงคือเขาทำอย่างนี้กับเรา
เหยียบเรามาหลายทีหลายรอบคือหนูไม่ไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้วอะพี่
คือหนูตันหมดแล้วคือตำรวจหนูไปแจ้งมา
รอบที่แล้วปีที่แล้วหนูไปแจ้งมารอบนึงแล้ว
แล้วบอกว่าจะส่งร้อยเวรมาดูมาอะไร
คือก็ไม่มีความคืบหน้าไม่มีอะไรเลย

คือมันเลยความกลัวไปแล้วมันสุดแล้วจริงเสียงสั่นแบบนี้
แม่หมูก็เลยคิดว่าเป็นไงเป็นกัน
ถ้าเกิดเป็นแบบนี้แล้วตำรวจต้องช่วยดูแลเรื่องความปลอดภัยด้วยนะคะ